ทีนี้คุณพิธาบ้างค่ะโอ้ยเราเห็นลงพื้นที่ทางแถบภาคตะวันออกใช่ไหม
ลงพื้นที่แล้วเมื่อวานนี้มาที่ตึกไทยสมิตค่ะโอ้ยนักข่าวมาถ่ายรูป
มาถึงไหว้สวัสดีก่อนเลยนักข่าวเองก็เป็นห่วง
เสียงกลับมาหรือยังคะคุณพิธา
สวัสดีครับ เป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม คิดถึงทุกคนครับ ยังไม่มาเลย หมอบอกว่าให้พักเสียงหน่อย ก็มีประชุมพรรคธรรมดา เสียงกลับมายังครับ วันนี้มาประชุมอะไรบ้างครับพี่
เห็นว่าเขาเขางดประชุมกันแล้วนี่ใช่ไหมก็คงต้องเตรียมงานลงพื้นที่
อย่างที่ได้ประกาศไว้ที่ภาคตะวันออกก็จะเร่งทำงาน
แล้วก็พยายามที่จะช่วยสสใหม่ใช้ประเด็นในการยื่นญัตติเข้าสภา
แต่ว่าใช้เวลาในสภาให้เป็นประโยชน์เพราะว่าตอนนี้ก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ นี่แหละค่ะ
ถามว่าเสียงหายดีหรือยังก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ยังมีความแหบอยู่เล็กแต่ว่าก็บอกว่าหมอนะหมอให้พัก
นักข่าวถามแต่เอาจริงนะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตอนอยู่บนเวทีก็น่าจะดีกว่าอยู่บนเวที
เพราะว่าเวลาให้สัมภาษณ์นักข่าวไม่ได้ตะโกนไม่ได้ใช้เสียงเยอะมากอะนะคะ
แล้วการประชุมเมื่อวานนี้ที่ไปประชุมร่วมกับสสก้าวไกลเนี่ย
คุณพิธาก็บอกว่ามาคุยกับเพื่อนสส ว่าต้องการให้ไปลงพื้นที่ที่ไหนอีกบ้าง
เพราะว่าช่วงนี้ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะ
ก็เลยมีเวลาลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนได้มากขึ้น
คุณพิทาบอกด้วยว่าถึงแม้ว่าการเมืองมันอาจจะยังไม่ชัดเจนช่วงนี้นะ
แต่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชัดเจน
ดังนั้นก็ต้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือค่ะ
แล้วเรื่องของการประชุมสภาวันที่ ยี่สิบเจ็ด วิปสามฝ่าย

คือคุณพิทาก็บอกว่าผมก็รู้แหละแต่ก็ไม่ไม่รู้เหตุผลว่าเพราะอะไร
ส่วนทางด้านเลขาของก้าวไกลคุณต๋อมชัยธวัฒน์เนี่ยนะคะ
ก็พูดถึงประเด็นความสัมพันธ์กับเพื่อไทยเหมือนกัน
ซึ่งคุณชัยธวัฒน์บอกว่าก้าวไกลและเพื่อไทยยังจับมือกันเหนียวแน่น
ข้าวต้มมัดตอกยังไม่ปริค่ะ
ยังไม่ปริแตกไม่อยากให้สังคมรีบด่วนสรุปในเรื่องนี้
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์หน่อยนะคะ
วันนี้ที่ก้าวไกล ได้ได้ส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ย
ถ้ามันจำเป็นต้องเลือกนะครับถ้าถึงสถานการณ์นั้นจริง
ไม่มีทางออกอื่นผมก็คิดว่าเป็นก็เป็นเป็นสิทธิ์ที่เพื่อไทยจะเลือก
ว่าจะเลือกสมการในการจัดตั้งรัฐบาลแบบไหน
การพลิกคั่วรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่าย
โดยยิ่งการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย
ผมก็ยังเชื่อว่าจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากรัฐสภา
วันนี้ยังเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะยังจับมือกันแน่นอยู่หรือเปล่า
ต้องพยายาม
นี่ไงนักข่าวถามคุณชัยธวัฒน์ไปว่า
ถ้าสมมุติเกิดว่าต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อไทย
เป็นแก่นำในการจัดตั้งเกิดภูมิใจไทยพักอันดับสามล่ะ
มาเป็นแก่นำก้าวไกลจะกังวลไหม
คุณชัยธวัฒน์เนี่ยนะคะก็ย้ำแบบหนักแน่นว่าไม่กังวลครับ
แล้วก็ย้ำว่าความไม่กังวลนี้อยู่ในเงื่อนไขนะ
เงื่อนไขนี้คือก้าวไกลกับเพื่อไทยต้องจับมือกันแน่นนะคะ
คือต่อให้เมื่อวานไม่ได้มีการประชุมร่วมแปดพรรค
แต่ว่าสสก้าวไกลเขาก็ประชุม กันครับ
จะรับหรือไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน

วินิจฉัยว่ามติที่ประชุมรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ย
มันเป็นการขัดกับรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
เรื่องนี้คุณผู้ชมถ้าไปดูความเห็นของอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อย่าง ศาสตราจารย์พิเศษจรัญ ภักดีธนากุลท่านบอกว่า ครับ
ไม่ควรนะให้อำนาจ ตุลาการเนี่ยมา ครอบอำนาจ ของนิติบัญญัติอีกอีกทางหนึ่งเนี่ย อืมอืมใช่
แต่อีกคนนึงที่เห็นด้วย กับอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคือ อืม

รังสิมันโรมสสพักเก้าไกล ก็บอกเช่นนั้นเหมือนกัน ครับ
คือรังสิมันโรมเขาก็เรียนนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะ
เขาบอกว่าใช่แล้วมติของสสพรรคก้าวไกลก็เห็นเป็นเช่นนั้นครับว่า
กรณีที่ประชุมรัฐสภามีมติเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม
ตีความข้อบังคับการประชุมรัฐสภาว่าการให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรได้ ผ่านการโหวตนายกเนี่ยอยู่ใต้ข้อบังคับที่ สี่สิบ

ที่ประชุมของสสพักเก้าไกล
สรุปว่าทางพรรค เห็นสอดคล้องกับนักวิชาการด้านนิติศาสตร์จำนวนมาก

อันนี้ที่เห็นด้วยก็คือมติรัฐสภาขัดต่อรัฐธรรมนูล
และสภาสามารถแก้ไขได้เองนะ
ไม่ต้องส่งให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยชี้ขาด
เพราะมันเท่ากับทำให้สารรัฐธรรมนูลเข้ามาแทรกแซง
การตีความของรัฐสภาหรือมีอำนาจเหนือสภาผู้แทนราษฎร
ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนครับ ฟังรังสิมันต์โรม เราได้มีการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรียนตามตรงครับเราไม่อยากเห็นนะครับการเข้ามานะครับ
อำนาจของสภาด้วยศาลรัฐธรรมนูญอีกแล้วนะครับมันมีบรรทัดฐานหลายๆกรณีนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้ามาแทรกแซงสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราสามารถจัดการกันเองได้ในสภา ด้วยเหตุผลนี้นะครับจึงมาสู่ข้อ ที่สองที่ผมจะแถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า
วันนี้ ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับก็เห็นว่าการตีความข้อบังคับดังกล่าว
มันเป็นการตีความที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูล
นักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วถ้าสภาให้แก้มติ
ให้เสนอชื่อนายกซ้ำได้แล้วเนี่ยในการประชุมสภาครั้งหน้า
ชื่อคุณพิธาจะถูกนำเสนออีกครั้งหรือเปล่า ค่ะ
คุณรังสิมันโฆษกพรรคก้าวไกลก็บอกว่า
พรรคชัดเจนว่าจะให้เพื่อไทยเสนอคนที่มีความเหมาะสม
ซึ่งนั่นก็คาดหมายกันว่าจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสิน
แต่การเสนอแก้มติของรัฐสภา

เพื่อไม่ให้เป็นมาตรฐานหรือบรรทัศน์ที่ไม่ควรเป็น
และสภาไม่จำเป็นต้องให้สารรัฐธรรมนูญมาวินิจฉัยครับ
ส่วนเรื่องเก้าอี้ประธานสภาที่มอบให้กับพรรคประชาชาติ

คุณรังสิมันเชื่อว่าอาจารย์วันนอร์ตั้งใจทำหน้าที่แล้ว
ส่วนจะดีหรือไม่ดีต้องเป็นประชาชนมากกว่าเป็นผู้ตัดสินครับ